ตามคดีของสารวัตรการกันหน่อย
เพราะว่าเราก็เกาะติดปฏิบัติการมาตลอดนะคะ
เมื่อวานนี้มีการชนะสูตรศพแล้วก็นักข่าวก็ไปพยายามถามแหละ
ว่าหลังจากที่ชนะสูตรแล้วเนี่ยผลการชนะสูตรมีสารเสพติดในร่างกายไหม

วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้แล้ว
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ที่ไปติดตามผลการชนะสูตรศพของพลตำรวจโทพันตำรวจโทกิติการแสงบุญหรือว่าสารวัตรการเนี่ยนะคะ
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
เจอสารเสพติดกลุ่มกัญชาในร่างกายค่ะ
ช็อตที่กระโดดลงมาข้างล่างน่ะก็มีต้นกัญชาอยู่สองต้นนะ อ๋อ
อยู่ตรงนั้นที่ปลูกเอาไว้ตรงรัวบ้านนะคะ
ทีนี้ก็เลยถามใช่แล้วก็ถามถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วยว่ามาจากอะไร
ท่านก็บอกว่ามาจากการที่เสียเลือดมาก
ทีนี้ที่ร่างกายมีกระสุนมีอะไรไหมไม่มีกระสุนตกค้างในร่างกายนะคะ
เพราะว่ากระสุนทะลุออกจากร่างหมดมีบาดแผลเป็นรอยกระสุนหกจุด
แล้วจุดที่เข้าหลักเนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วงหน้าอกลงไป
มีกระสุนทะลุปอดด้วยแล้วก็มีอาการเลือดออกในช่องท้องนะคะ
รองต่อเนี่ยก็ยืนยันค่ะว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้น
จริงๆเจ้าหน้าที่ก็ทำตามยุทธวิธีจากเบาไปหาหนักทำตามขั้นตอนอยู่แล้ว
ไม่ได้หวังจะเอาชีวิตนะเพราะว่าตอนที่เข้าไป ที่จะควบคุมตัวเนี่ย
คือเขาก็ใช้เป็นลำดับตั้งแต่กระสุนยางตั้งแต่ปืนไฟฟ้า
แต่ว่าทางฝั่งสารวัตรการเองเนี่ยมีการยิงปืนตอบโต้มาดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยจำเป็นต้องใช้กระสุนจริงค่ะ อย่าเอาเวลามาเป็นตัวกำหนดว่าตำรวจจะต้องทำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเฮ้ยทำไมช้ามันไม่สะใจสะใจของมันมันถูกใจพวกคุณอะแต่มันมันไม่ถูกต้องมันมันผิด
ผิดเรื่องของระดับของการใช้กำลังเรามียุทธวิธีของเรานะพี่นั้นพี่ต้องยืนอยู่บนยุทธวิธีเพราะคนที่ขึ้นศาลไม่ใช่คนที่นั่งพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับผมต้องบอกว่า
คนที่ขึ้นศาลคือเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัตินั้นต้องต้องไปให้การ
งั้นเจตนาของเราไม่มีครับถ้างั้นนั้นเราเรายิงหัวเขาแล้ว
ไม่มีเลยจุดที่ที่เป็นอวัยวะสำคัญนะครับที่
อย่างหัวใจหรือสมองไม่มีรอยกระสุนแม้แต่อันเดียว
เราไม่เคยไม่ไม่เคยคิดที่จะเอาชีวิตเขา
เขาถูกฝึกยุทธวิธีมาในหน่วยในหน่วย

เราโดนยิงเข้าหัวติดหมวก
หมวกถ้าไม่ใช่เคปล่าวันนั้นน้องคนนี้ตายแล้ว
นี่ค่ะแล้วก็รองผบตรก็บอกนะคะ

เรื่องเกี่ยวกับการ ยกระดับปฏิบัติ การ การตรวจเรื่องของสารเสพติด
เวลาที่ใช้ ยี่สิบหก ชั่วโมงไม่ใช่ปล่อยเฉย
คือเขา ก็จะมี ผลการ วิเคราะห์ เกี่ยวกับการ ตอบสนอง ของฝั่ง สารวัตรการการชันสูตรให้ครบก่อนดีกว่า เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยว
มีแพทย์สนามมีจิตแพทย์มาช่วยวิเคราะห์ด้วยแล้วก็ปรับแผน
ถ้าเกิดคุณผู้ชมตามข่าวคุณผู้ชมก็จะรู้แหละว่า
ตำรวจเขาก็จะเริ่มจากการไปปิดล้อมไปเจรจา
ให้แม่มาคุยมีการร้องเพลง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาใช้ทั้งแก๊สน้ำตากระสุนยาง
รวมถึงทางเลือกสุดท้ายที่ไม่อยากใช้แต่จำเป็นต้องใช้
ก็คือกระสุนจริงอะนะคะ และผลกระทบที่เกิดขึ้นภายหลังปฏิบัติการเนี่ย
แน่นอนชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นบ้านเขาเป็นรู
แล้วเขาก็ได้รับผลกระทบจากแก๊สน้ำตา
ทีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการนะคะว่าจะต้องเยียวยาประชาชนอย่างเต็มที่
และครอบครัวของสารวัตรการเอง
ก็จะต้องดูแลเรื่องสวัสดิการที่สารวัตรการจะได้รับอย่างยุติธรรมด้วย
นะคะ คุณผู้ชมครับส่วนที่บ้านพักของสารวัตกา
นะครับเจ้าหน้าที่นำไม้อัดนะครับไปปิดทับประตูบ้านเอาไว้แบบนี้ นี่ตีตีทับเอาไว้แบบนี้ ค่ะนี่ไง เออ
สภาพบ้านเนี่ยโอ้โหรอยกระสุนนะครับเจาะทะลุกำแพงบ้านเพียบเลยครับ
จากการเข้าตรวจสอบแล้วก็เก็บวัตถุพยานเพิ่มเติม
ของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพบว่า
ในบ้านมีกัญชาอัดแท่งแล้วก็มีกัญชาแห้งบรรจุไว้นะครับ

ขณะที่หลังบ้านก็มีต้นกัญจานี่ฮะ
ต้นกัญชาสดสองต้นนะครับปลูกอยู่ในกระถางด้วยค่ะ
ในบ้านเนี่ยพบปืนไฟฟ้าเทรเซอร์กันกระสุนยาง
ซึ่งเป็นกระสุนที่เจ้าหน้าที่ยิงเข้ามา
ก๊าซน้ำตาแล้วก็พบปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด

เจ้าหน้าที่นะครับก็เข้าเก็บวิถีกระสุนนะฮะ
วิถีกระสุนแล้วก็จำลองทิศทางการยิง
ตอบโต้ว่าเป็นยังไงเพื่อจะใช้ประกอบสำนวนคดีครับ
ค่ะแล้วก็สาเหตุที่สารวัตการคุ้มคลั่งเนี่ยก็ถามไป
ตำรวจท่านก็บอกว่ามาจากอาการป่วยทางจิตเวทเข้าขั้นรุนแรงนะ

ทีนี้วันเกิดเหตุต้นสังกัดนำแพทย์มารับตัวแล้วนะคะ
ทีนี้มันมีความเครียดสะสมไงมีความเครียดสะสมจากปัญหาครอบครัวด้วย
มันเป็นแรงกระตุ้นค่ะให้สารวัตกาลมีอาการคุ้มคลั่ง
แล้วก็เชื่อนะว่าไม่เกี่ยวกับกัญชาแต่

เราก็ต้องเราก็ต้องรอผลการตรวจวิเคราะห์ที่ชัดเจนจากทางแพทย์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ ก่อนหน้านี้ที่ตำรวจบอกว่า
มันอาจจะเป็นหลายเรื่องหลายเรื่องที่ รวมกัน ค่ะครับ
จน ทำให้อาการของสารวัตรการเนี่ยมันปะทุขึ้นมาระเบิดขึ้น มาแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ ใช่ อ่า

เพราะว่าคนก็มองว่ากัญชาแน่เลย
เป็นต้นเหตุให้สารวัตกาลคุ้มคลั่งแบบนี้
แต่หนึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยครับแน่นอนล่ะมาจากพรรคภูมิใจไทยครับ
นายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและเป็นนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทย
มายืนยันว่าสารกัญชาไม่ได้ทำให้คลุ้มคลั่งนะ
ยืนยันว่าจากผลวิชาการที่ตนเองศึกษามา
หรือว่าสารเมาในกัญชาไม่ได้มีผลทำให้เสพแล้วคลั่ง
ดังนั้นการคลุ้มคลั่งของสารวัตรการ
ตำรวจอาจจะยังไม่เจอสิ่งที่ใช้เสพแล้วทำให้คลั่งจริงๆ
ซึ่งคุณสุภชัยบอกว่ามันอาจจะเป็นสารอื่นก็ได้นะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ขอสังคมนะอย่าเพิ่งตัดสินจากภาพที่เห็นบ้องกัญชาที่พบในบ้านของสารวัตรการเนี่ย

แต่ว่าผลตรวจร่างกายพบสารกัญชานี่ใช่ไหม มี

รองศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทธศรีสนครับ
ท่านเป็นกรรมการแพทยสภาและนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย
ท่านโพสต์โอ้โหค่อนข้างจะแรงทีเดียวเกี่ยวกับ กัญชาครับ ค่ะ

กัญชาตัวเดียวทำให้เกิดอาการทางจิตเวชและโรคซึมเศร้า
โดยมีงานวิจัยในระดับที่มีคุณภาพและรายงานระดับโลกหลายชิ้นยืนยันครับ หรอ
แล้วท่านบอกแบบนี้คุณผู้ชมเห็นท่อนล่างไหม ค่ะค่ะ อืม
หยุดกล่าวว่ากัญชาไม่เกี่ยวกับอาการจิตเวช อืม
แล้วคุณหมอสมิธเนี่ยก็ยกงานวิจัยจากต่างประเทศที่บอกว่า
ผู้ที่ใช้กัญชาเป็นประจำ แบบทุกวันเลยนะ ค่ะ
หรือว่าสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ
ก็บอกชัดเจนว่ากัญชาเนี่ยเกี่ยวข้องกับอาการซึมเศร้าและการฆ่าตัวตาย
เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมคุณหมอสมิธ ทิ้งท้ายถึง กัญชาที่บอกว่ามีสรรพคุณปกป้องสมองเนี่ย
ถ้าใครพูดแบบนี้นะคุณหมอสมิธบอกว่า คุณเลิกเป็นแพทย์
เถอะ ออกไปเปิดร้านขายกัญชาอย่างเดียวไปเลย
นี่มาจากกรรมการแพทยสภาและนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย
แล้วก็ลดอาการคลื่นไส้นะแต่เมื่อคุณได้รับในปริมาณสูงเนี่ย
ซึ่งบางทีร้านร้านขายกัญชาที่ตอนนี้มีหลายแห่งในกรุงเทพ
แล้วก็หลายจังหวัดเนี่ยนะ ถ้าเกิดได้รับปริมาณสูงไป
มันจะออกฤทธิ์ทำให้เมาได้ใจสั่นหน้ามืดเห็นภาพหลอน
และรบกวนการทำงานของสารเคมีในสมอง
มันจะทำให้สมองเรารับรู้อะไรเพี้ยนไปนี่แหละครับ
ครับ ต้องระวังด้วยนะฮะ ค่ะ ก็นะฮะ
ผมว่าเรื่องนี้ก็ต่างคนต่างเชื่อในมุมตัวเองแหละ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ของกฎหมาย
คือถ้าเกิดว่ามันมากกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือ เป็นยาเสพติด เออ ครับ